แต่ทีนี้เขาเลี้ยงด้วงสาคูออกมาสร้างรายได้นะแล้วที่สำคัญอร่อยดีมีประโยชน์ด้วยจ้า
ไปดูกันค่ะกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปเกษตรและอาหารชุมชนคนน้ำพองนะคะ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่เทศบาลตะบนน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านเขาจับด้วงมะพร้าวมาแปรรูปเป็นอาหารต่าง
ซึ่งต้องบอกว่าสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างดี
คุณดูนี่อวบอ้วนเนี่ยขาวเด้งดึงขนาดนี้

คุณชนะเขาชอบแน่นขาวอย่างนี้นะคะ
แนวคิดนี้นะคะเป็นของคุณสุรชัยคชินทักนะ
นายกเทศบาลตะบนน้ำผ่องแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
รวมกันนำด้วงมะพร้าวซึ่งเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนนะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีโภชนาการทางอาหารสูงด้วย
แล้วก็เลี้ยงดูง่ายด้วยนะคะเขาเอามาใส่ไอเดียในการดัดแปลง
จนกลายมาเป็นอาหารแปรรูปเมนูต่างคุณ
้วงมะพร้าวเนี่ยนะจะทำเป็นข้าวเกลียบด้วงมะพร้าวได้
เฮ้ยเป็นข้าวเกลียบเหรอนั่นสิ
แล้วก็มีเป็นโรตีกรอบด้วงมะพร้าวด้วยนะ

ใช่คุณชาวบ้านเขาจะนำด้วงมะพร้าวมาดัดแปลง
มาเป็นส่วนผสมในแป้งที่ใช้ทำข้าวเกลียบกับโรตีค่ะ
แล้วก็ต้องเอาไปปรุงรสก่อนหลังจากนั้นก็ไปทอดจนพองแล้วก็กลายเป็นขนมเป็นของกินเล่น
เหมือนเป็นของขาวผสมของหวานลงตัวเลยนะ
เออแต่ว่าจริงแล้วมันแบบแปลกนะไม่ค่อยมีใครเอามาแปรรูปเป็นแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทำเป็นประกอบอาหารเลยเป็นด้วงสาคูอย่างนั้นอย่างนี้ไป
แล้วนี่ค่ะเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำความสะอาดด้วงสาคูก่อนที่จะจำหน่ายด้วยนะ
นำด้วงเนี่ยไปล้างทำความสะอาดแล้วไปแพ็คถ้าแพ็คเป็นแบบถุงแช่เย็นอย่างเงี้ย
คุณส่งขายเอาไปทำได้เลยเอาไปประกอบอาหารได้เลยเป็นแบบด้วงฟีดด้วงแช่เย็นอะไรอย่างนี้แช่แข็งอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็คือสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มได้อย่างดีเลย
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามอะไรต่างนะคะ
ติดต่อไปได้ที่เทศบาลตำบลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นโอ้ยของดีของเด็ดเนาะดูแล้วน่ารับประทานทุกเมนูเลยจริง